ใช่แล้วค่ะ คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะ ขอหลีกทางและเปิดทางให้กับสุภาพบุรุษ ลูกผู้ชายตัวจริงเสียงจริงทั้งในจอและนอกจอจากอย่างฌอนจินดาโชติคุณผู้ชม ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยโพสต์รูปภาพของสาวยิปซีลงในอิน สตาแกรมพร้อมกับอวยพรวันเกิดหลายๆคนก็เลยจับตามองว่าเอ๊ะความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ยมันมีค่ะอืมสิทธิ์ที่จะพัฒนาไปได้ไกลหรือไม่ ซึ่งล่าสุดนะคะนักข่าวเจอตัวหนุ่มฌอนเขามาบวงสรวงละครอะไรสักเรื่องหนึ่งนี่แหละ ซึ่งหนุ่มฌอนเองนะคะก็
มีคำตอบให้ทุกๆคนได้ฟังกันแบบชัดๆ ซึ่งต้องบอกว่าคำตอบนี้แมนมากจะแมน ขนาดไหนไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราเป็นเพื่อนสนิทจริงๆเป็นเพื่อนสนิทที่คือพี่เพิ่งถามผมเมื่อ ยี่สิบ วันที่แล้วอะ แล้วมันจะเปลี่ยนแปลงเร็วมันก็ใจหายไปนิดนึงแล้วก็วันเกิดของเขานะเขาก็ชวนทุกคนไปในงานวัน
การไม่ลงรูปถือว่าไม่ให้เกียรติแล้วผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่ให้เกียรติวันเกิดของทุกคนที่ผมรู้จักการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงก็ค่อยๆครับตอนนี้ก็ยังคุยกันสนิทกันอยู่เป็นเพื่อน ผมทำการให้ครับทำการให้ เอาการ์ดเดี่ยวครับผม ของขวัญพิเศษมีไหมคะ การคู่เหรอคะ
การคู่น่าจะใช้งานแต่งครับผม การเดี่ยวครับผมผมเริ่มเป็นคนฝ่ายโทถี่มากขึ้น
แล้วผมก็ไม่อยากให้ผู้หญิงต้องเป็นฝ่ายตอบเรื่องความสัมพันธ์ก่อนสิ่งที่ดีที่สุดคือผู้ชายตอบก่อนดีที่สุด
รู้ว่ามันจริงจริงก็อยากให้มันชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนแต่ว่านะตอนนี้ครับเราเป็นคนสื่ออะ
ตอบอะไรได้ก็เท่าที่ตอบให้เกียรติเขาได้ให้เขาเกียรติครอบครัวเขาได้ก็ต้องทำก่อน
มันเป็นหน้าที่ผู้ชายอยู่แล้วนะที่ต้องทำไม่ใช่ผู้หญิงมโนไปเอง
อะไรที่ตอบได้ก็อยากจะตอบก่อนไงคุณผู้ชม
แล้วนี่ตัดภาพมาอดีตคนรู้ใจของสาวยิปซีคีรติซะอย่างนั้นนะคะ
สำหรับหนุ่มเจดเจดพิพัฒน์เขาเคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าหากทั้งคู่เนี่ยคบ

ซึ่งหนุ่มช้อนก็บอกว่านักแสดงหนุ่มรุ่นน้องเนี่ย

ความสัมพันธ์ของเขากับยิปปี้เป็นเพื่อนที่ดีนะ

เราก็เข้าใจเราก็เคารพการตัดสินใจของเขา
แต่สำหรับผมเนี่ยก็แค่อวยพร
หรือว่าเจอตามงานก็คุยเรื่องสัพเพเหระอะไรอย่างนี้
แสดงว่าเขาจบกันด้วยดีจริงแหละก่อนหน้านี้นะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยหนุ่มช้อนเองออกมายืนยันแล้วว่า
กำลังพัฒนาความสัมพันธ์อยู่อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์

ก็เลยขอยืดอกแบบแมนออกมาตอบคำถามกับสื่อมวลชนก่อน

ดีนะบางคนอยู่ในช่วงขาขึ้นแบบนี้

แต่สำหรับช้อนจินดาโชธสามีแห่งชาติคนนี้
ต่อไปนี้จะเรียกว่าสามีแห่งชาติได้อีกหรือเปล่าก็ไม่รู้

ใช่คือต้องบอกว่าช้อนเนี่ยเขาเป็นคนตรงไปตรงมาอยู่แล้ว
แล้วแนวคิดอะไรของเขาต่างที่โพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย
เป็นอะไรที่หลายคนยึดถือมาเป็นไอดอล
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าจะมีใครมาจับจองหัวใจแล้วเป็นยิปซี

ก็โอเคคู่นี้น่ารักทั้งคู่นะคะ